สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อืมดีใจคุณหนุ่มมา
วันนี้ทำไมครับคุณดีใจผมทำไมครับ ดูดูราศีคุณดีเหมือนกัน
สดใสมาดูวันเขาโหวตเลือกนายกกันเนอะ ใช่สิเป็นไงบ้างอะตอนนี้
คึกคืนมากคุณตั้งแต่เช้าไม่มีใครทำอะไร
เออเออยังไงฮะยังไงเชิญเลยคุณเอาเลย เราไปดูกัน
แต่แบบคุณอภิษฎลาออกจากการเป็นสอสอ ซึ่งก็ได้กระแสสังคม ใช่
ช่อไม่ได้เรียกอีช่อนะฮะ ยายช่อคุณช่อ

คนถึงขนาดไปขุดว่าชุดของยายช่อเนี่ยใส่ยี่ห้ออะไร
กันเขาบอกใส่แล้วเอวจะเล็ก ใส่แล้วเอวจะเล็ก จริงค่ะ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อ
ที่แบบว่าโพเอ็มเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่ได้ไปทำ fashion week ที่เมืองจีนแล้วตอนนี้คนจีนก็มาซื้อกันเยอะ ดาราใส่กันหลายคน ใส่ดีจริงๆพี่แพทเขาเป๊ะมากอะ นี่ไงเม
เราส่งซักแห้งให้พี่เขาอยู่แล้วบางทีเราก็แบบแหมยืมชุดเขามาใส่เราก็ต้องช่วยช่วยกัน

มาสักปั๊บนึงเนี่ยเราก็จะเห็นแบบว่า
มีคนพูดถึงคุณธนทรคุณเราก็รอดูว่า
จะมีการแสดงวิสัยทัศน์หรือเปล่ายังไม่เรียกว่าดีเบต
เป็นยังไงฮะนายกวันนี้สบายดีไหม
นักสบายนั่นนั่นนั่นนั่นชี้ไปตรงนู้น
ค้ามนุษย์ค้ามนุษย์นั่นวันนี้เป็นงานค้ามนุษย์
หกโมงเย็นคนก็ไปดักรอที่ธรรมเนียบ

คืออาจจะไม่ดูแต่ว่ามีคนต้องรายงานตลอด
อย่าลืมนะว่าเราไม่ได้มีไม่ได้เลือกนายกอย่างนี้

ที่เราไม่มีการโหวตเลือกคนสุดท้ายที่เราเลือกเอาไว้
หมายถึงว่าที่ผ่านรัฐสภาที่แบบว่าเอาสอสอมายกมือนายกคนสุดท้ายที่ยกคือยิ่งรักชินวัตรนะ
นั่นคือนายกที่แบบว่าโอเคล่ะผ่านจะผ่านจากสภาแล้วตอนนั้นรัฐธรรมนูลเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับฉบับนี้
ฉบับนั้นคือสมมุติสอสอคนไหนเนี่ยได้สมมุติอย่างพักเพื่อไทยเข้ามาแบบว่าได้สอสอเยอะที่สุด
ก็เป็นแกนนำการจัดตั้งยังไม่มีสวเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ณครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่รัฐธรรมนูญเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นว่าตลอดการไลฟ์ไม่ว่าจะไลฟ์ในเพจไหน
คนดูไม่ตกเลย คนดูไม่ตกเลย คนดูคนคนดูคนชอบ ดู คือ คนอยากจะรู้อะในมุมของคุณธนาธรตอนนี้เป็นไงบ้างเห็นบอกว่ามีคนติดตามทั้งวัน อืม
มีการ แสดงวิสัยทัศน์ก็เยอะเหมือนกันคุณธนทรก็ได้ออกมาพูดนะอันนี้เป็นภาพสดจากบรรยากาศนะฮะ

ชื่อสุชาติฮะชื่อสุชาติ

ตอนนี้สดอยู่ คุณพ่อคุณแม่ใส่ชุดแบรนด์ของอะไรไปคะ ไม่ใช่

บางคนก็ถือว่าพ่อจะบางคนพ่อสมมุติเป็นลูกนักการเมืองอย่างนี้
วันแรกที่ลูกจากตัวเองเกิดมาเป็นลูกนักการเมืองอะเนาะ

ตั้งแต่เด็กก็จะถือว่าแบบว่าเขาก็เคยบอกว่า
ถ้าสมมุติพ่อจะเข้าสภาสมัยแรกหรืออะไรอย่างนี้
ก็ให้ลูกเอาเงินที่ตัวเองทำงานมาอย่างนี้
เสื้อผ้าซื้ออะไรให้พ่อเข้าสภาถือว่าเป็นเลิกเป็นชัย

พ่อไม่ได้เข้าสภาคุณว่าคุณจะซื้อให้พ่อ

เปย์ผู้ชายคุณซื้อให้พ่อถูกแล้ว

หนุ่มหนุ่ม อะไรนะไม่ตัดกี่ตัว

แล้วก็แน่นอนว่าคนก็ไปดูจับตามองคุณ

ในที่ประชุมของสอสอเพราะว่ายังไม่ได้พิจารณาว่าคุณธนทรเนี่ยในคดีของปมปมปมปมถือหุ้นเนี่ย
คุณธนทรยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปไปยกโหวตหรืออะไรแต่คุณจะเชื่อไหมตั้งแต่โหวตประธานสภามา
เขาก็จะแบ่งเป็นห้องห้องห้องของคุณธนทรเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นห้องของพักใครพักมัน
คุณธนทรเนี่ยติดตามความเคลื่อนไหว ขณะเดียวกันคุณธนาธรที่วันนี้รอตลอดทั้งวันคือแสดงวิสัยทัศน์
ปรากฏว่าเมื่อไม่มีการแสดงวิสัยทัศน์ในสภานะฮะ
คุณธนทรก็เลยออกมาแสดงวิสัยทัศน์ส่วนตัวเราพอฟังได้ไหมฮะ
บางช่วงบางตอนยังพอฟังได้คุณหนุ่มลองฟังดูลองฟัง
ประเทศไทยมีการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจและสังคมดีกว่าหลายประเทศทั่วโลก
แต่ก็ยังไม่ดีพอ เราก็ต้องยอมรับความจริงอีกเช่นกันว่าในสังคมไทยเรายังมีปัญหาอีกเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่รากฐานหรือเป็นปัญหาเฉพาะตัว
ในช่วงการเลือกตั้ง ผมได้มีโอกาสเดินทางไปทั่วประเทศไทยเพื่อพบปะพี่น้องประชาชน
ผมเห็นได้พบกับคนตัวเล็กๆมากมายในสังคมไทย
ที่ได้ให้แรงบันดาลใจที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมในการทำงาน
ขณะเดียวกันผมก็พบเห็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ที่ยังอยู่ในความลำบาก
ที่ยังอยู่ในความยากจนมีชีวิตมีรายได้อยู่ไปวันๆ
เราเห็นงบประมาณแผ่นดินจำนวนมาก

ผมธนทรตั้งได้ตลอดเวลาวะเฮียวก็ไม่ใช้สบู่ก็ไม่ใช้

ตั้งอย่างนี้ ไม่ใช่แต่แบบเขาเป็นคนที่แบบเป็นผู้ชายออร์แกนิกสุดเลยนะ
เขาบอกว่ามดดำเครื่องสำอางอย่างเดียวที่เขาใช้คืออะไรรู้ไหม
อะไรฮะผมไม่ทราบครับ ยาสีฟัน สบู่เขาก็ไม่ใช้ เยลเขาก็ไม่ใช้
เอาสบู่ไม่ใช้แล้วทำยังไง ก็นี่ไง ล้าง ล้างน้ำเปล่า

ออกมาออกมาผมธนทรทำไมมันตั้งได้ยังไงถ้ามันไม่ใส่เยล

ก็จะเออ เส้นเส้นผมก็อาจจะแบบหนาแล้วก็แบบ ตรงมันก็จะชี้แบบนี้

ไม่เพราะเขาแบบเอ๊ะฉันแบบเออสงสัยว่า

ธนทรเอ๊ะทำไมผมมันอยู่ตรงนี้ดี

ธนทรนี่เขาบอกว่าสบู่ก็ไม่ใช้
ยาสีฟันเขาทั้งหมดทั้งมวล

แต่เขาใช้ยาสีฟันอย่างเดียว
แต่ว่าในมุมของทางคุณอภิษฎวันนี้ก็หล่อเลย หล่อเลย
วันนี้หล่อเลยนะฮะได้มีการประกาศ
วันนี้จริงแล้วมีคนมากมายเลย
คุณไอติม นี่คุณ ไปฟังคุณเสียงคุณอภิสิทธิ์สักนิดนึง ไหมฮะวันนี้อืมอ่าคุณอภิสิทธิ์อ่าลองดู

ไม่สนับสนุน การร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย และ
ไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากการเลือกตั้ง
การแสดงจุดยืนของผมในขณะนั้น นี่นะครับ
คือเจ็ดอย่างเจ็ดประการนะฮะที่คันทีท่านได้มีการบรรยายเอาไว้นะครับก็คือหนึ่งเล่นการเมืองโดยไม่มีหลักการ
หาความสุขสำราญโดยไม่ยั้งคิด
ร่ำรวยเป็นอักกณิตโดยไม่ต้องทำงาน
มีความรู้มหาศาลแต่ความประพฤติไม่ดี
ค้าขายโดยไม่มีหลักศิลธรรม
วิทยาศาสตร์เลิศล้ำแต่ไม่ไม่มีธรรมไม่มีธรรมแห่งมนุษย์
บูชาสูงสุดแต่ไม่มีความเสียสละ
เนี่ยนะครับถือว่าเป็นบาปเจ็ดประการที่ทางคานธีเขาได้มีการบรรยายเอาไว้พูดเอาไว้
ทางคุณอภิษฎก็ได้มีการนำเอามาเปรียบเปลยนะครับ
ซึ่งหลายคนก็มองไปนะครับว่าข้อที่หนึ่งนั่นแหละ
คือสิ่งที่คุณอภิษฎพยายามจะส่งไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคน
นั่นคือเล่นการเมืองโดยไม่มีหลักการ
ซึ่งคุณอภิษฎเองก็เคยพูดเอาไว้ก่อนการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่คุณอภิษฎปล่อยออกมาถือว่าเป็นหมัดสุดท้ายเลย

คนถามว่าอ้าวการที่ประชาธิปัตย์จะเข้าไปครั้งนี้เป็นการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
คุณอภิษฎได้พูดในคลิปนั้นอย่างชัดเจนเลยว่าเขาไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจต่อไปของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่นั่งปรากฏว่าอภิษฎว่าชาชีวะในหัวหน้าหัวหน้าปช
ขนาดนั้นได้มาห้าสิบที่นั่งสิ่งแรกที่อภิษฎเวชาชีวะ
ทำคือการลาออกลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักแล้วคนก็จับตามองคุณอภิสิทธิ์
มาเรื่อยนะฮะว่าเอาละเราจะได้ยินความปัญหาความขัดแย้งเพราะละ
เมื่อวานนี้ประชาธิบัตย์เพิ่งสรุปเองเป็นการประชุมใหญ่ของพักประชาธิปัตย
ว่าหกสิบกว่าคนเนี่ยสรุปแล้วมีแค่ พลังประชารัฐ สนับสนุนพลังประชารัฐ
มีแค่สิบกว่าคนเนี่ยที่ไม่สนับสนุนพลังประชารัฐโดยการประชุมเนี่ยก็เริ่มจากคุณจุริน
คุณจุลินก็คือหัวหน้าคนปัจจุบันนี้แหละ
เป็นคน จัดการประชุมทั้งหมด ก็ทุกคนติดตามท่าทีฮะว่ากลุ่มกลุ่มนิวเดม
กลุ่มนิวเดมเนี่ยเราจะคิดถึงใครหมอเอก

กลุ่มเด็กวัยรุ่นทั้งหลายที่แบบเป็นเด็กวัยรุ่นซึ่งก็แปลก
ซึ่งกลุ่มนิวเด็มแรงไหมแรงแรง

ปรากฏวันนี้คุณอภิษฎออกปุ๊บในฐานะคุณไอติมคือหลานคุณอภิษฎ

บางคนก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมเพราะว่าก่อนนั้นเราจะได้ยินยินปัญหาเกี่ยวกับการจัดขั้วการเมืองมาตลอดว่า
คุณอภิษฎเวชาชีวะจะประชาธิปัตย์เนี่ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ที่จะมาอยู่กับพชปลหรือพลังประชารัฐ
แต่วันนี้ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามาอยู่กับพลังประชารัฐ
เพราะฉะนั้นคุณอภิษฎก็เลยบอกโอเคล่ะความคิดมันคนละด้านกัน
เพราะว่านโยบายตอนที่ออกไปหาเสียงครั้งแรกเลย
ให้กับทางประชาธิปัตย์ก็คือบอกว่าจะไม่สนับสนุนนะฮะระบบเผด็จการถูกไหมฮะ
พระเด็จการสืบทอด อำนาจ เออ สืบทอดอำนาจสืบทอดอำนาจ

ก็ว่ากันไปในขณะเดียวกันก็ต้องติดตามว่าวันนี้แหละ

คุณต้องโทรไปหน่อยเห็นพ่อคุณหาวอยู่นะ

เกิดแบบเรื่องราวที่คนต้องพูดถึงเยอะแยะมากมาย
เรื่องราวของคุณหมอพรทิพย์นะฮะ
ไปพูดถึงกรณีที่ทางคุณช่อเนี่ย
ใส่ชุดไว้ทุกข์ซึ่งบอกว่าไม่เหมาะสม
คุณช่อเองก็บอกเนี่ยเหมาะสมแล้วจริงมันคือสีดำแล้วก็สีขาวนะ
ไปถึงเรื่องราวของคุณเอ๋นะฮะ
ก็คือคุณปรินาซึ่งเป็นเรียกอะไรอะ
เป็นไม้เบื่อไม้เมากับทางคุณช่อนะ

เอ๊ะทำไมวันที่คุณเอ๋เนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น
ว่าเหมือนกับไม่มีมารยาทไม่เหมาะสมในตอนที่อยู่สะพาน

ก็ไม่รู้เหมือนกัน เย็น คือแบบ

แม้กระทั่งวันนี้สอสอใหม่ของเชียงใหม่

จะจับตามองว่าพักพลังประชารัฐใครจะเป็นคนเสนอชื่อ
จะเป็นคนเสนอชื่อบิ๊กตู่ในขณะเดียวกัน
อนาคตใหม่ใครจะเป็นคนเสนอชื่อคุณธนาธร คนก็คาดเดาไปต่างๆนานา น่าจะเป็นยายช่อบ้างละ คนนั้นคนนี้
น่าจะเป็นคุณปียบุตรเป็นคนเสนอเองหรือเพราะว่าทางพักเพื่อไทยเนี่ย
เขาไม่เอาอะไรเลยเขาไม่เสนอใครเลยเพราะฉะนั้นคนก็ไปจับตามองว่า
ใครจะเป็นคนเสนอชื่อธนทรปรากฏเป็นสสที่เพิ่งปฏิญาณตนวันนี้
เชียงใหม่เขตแปดซึ่งถือว่าโอ้โห คนแชร์กันมหาศาลเลยจริง คุณแม่ศรีนวล คือสนับสนุนคุณธนาธรเจ้า คุณแม่ศรีนวล
อย่างนี้เหรอคนเหนือ happy กันไหมเธอ ปีตบมือเลย ตบมือภาษาเหนือนะเจ้า
จนถึงวันนี้เราก็ยังเชื่อว่าคนก็ยังติดตามกันอย่างใกล้ชิดเราก็ต้องดูการอภิปราย
มันก็จะมีแต่ละวาธกรรมที่เกิดขึ้นต่างมากมายเต็มไปหมดเลย
อืมนะ เที่ยงคืนจะรู้ไหมคุณแม่
เขาก็ว่า คงอีกนานอะวันนี้ผมดู เราก็ต้องติดตามทางไทยรัฐ
ตอนนี้ไทยรัฐก็ยัง อัปเดตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ อัปเดตตลอด
ช่องก็ติดตามกันแบบว่าอย่างใกล้ชิดกันเลย
เอ้าพักกันก่อนช่วงหน้า เขา กลับมาแล้วมา แล้ว
นแอร์นะไม่ใช่หมอแอร์หมอแอร์อยู่อเมริกา
ตอนนี้มีซุปเปอร์สตาร์อยู่ในสภาแล้วนะฮะ
ปารีนาคนดังในโลกออนไลน์

ก็คือในเรื่องของการฝ่าฝืนจริยธรรมของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่บอกว่าได้ยินมามากกว่าสิบครั้งเนี่ยเพราะว่ามีผู้อภิปรายหลายท่านนะคะ
พูดวนไปวนมานะคะ ว่าพลเอกประยุทธ์ฝ่าฝืนจริยธรรมมั่ง
อุดมการจริยธรรมมั่ง
แต่ ดิฉันก็ไม่ปรากฏความผิดเลยค่ะ
คือเป็นการพูดบิดเบียน เป็นการการพูดไม่เป็นจริงนะคะ
เหมือนกับที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ
คืออยู่ดีมีพรรคการเมืองนะคะ มาตั้งโต๊ะ
แล้วก็มาแถลงข่าวว่ามีขบวนการซื้องูเห่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
สุดท้ายค่ะ ไม่เป็นความจริงนะคะ
ระบุไม่ได้เลยค่ะว่าใครเป็นงูเห่าใครได้เท่าไหร่อะไรยังไง
นะคะ กลายเป็น ไม่มีงูเห่าค่ะ มีแต่เด็กเลี้ยงแกะ
ดิฉันนะคะในในฐานะสมาชิกรัฐสภาคนหนึ่ง
คือ ประมาณ ว่าเมื่อวานนี้ที่คุณช่อออกมา พูด ดิฉันมีความ ตั้งใจ นะ
ว่าสอสอของอนาคตใหม่ มีคนเสนอเนี่ย มีคนไปเสนอให้โหวต
Per head เนี่ยสามสิบล้านบาทแล้วจะมีเงินเดือนต่อไปต่อไปต่อไป
ที่เขาเรียกว่างูเห่านะฮะอยู่ดีเมื่อวานนี้รู้สึกว่าทางคุณชอบ
โอเคล่ะแม้สอสอของพักอนาคตใหม่เราจะจนเพราะว่ามีทั้งแบบว่าชาติภัณฑ์
มีทั้งแบบว่าเพศสภาพมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยชาวนาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเป็น
เป็นพักที่แบบว่ารวมสอสอทุกอาชีพที่ไม่ใช่อาชีพนักการเมือง
เขาก็เลยบอกแม้สอสองเขาจะจนเนี่ยแต่เขาก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะ

มีการเสนอตั้งแต่สามสิบล้านไปห้าสิบไปเจ็ดสิบไปร้อยยี่สิบล้าน

เขาบอกว่าเนี่ยเขามีคนเสนอย้อย

ถ้าสมมุติเอาจริงก็บอกเราจะรู้เนี่ยอีกลุ้นว่าจะมีงูเห่าหรือไม่งูเห่า
อย่างตอนโหวตประธานรัฐสภา
ประธานรัฐสภาเราจะไม่รู้ว่าใคร

เขาไม่เผยชื่อแต่เขาก็มีกลยุทธ์จับงูเห่า
คุณจะเห็นไหมว่าตอนโหวตประธานโอเคตอนตอนโหวตคุณชวนไม่เป็นไร
ตอนบวชคุณสุชาติเนี่ยจะ เห็นปากกา ฮะเพื่อนเพื่อนนะ แต่ตอนบวชคุณสุชาติ คุณสุชาติ นี่คือ
เขาจะมีปากกาเมจิกเลยเขาจะมีปากกาเมจิกพักพักนึงเขาจะเอาปากกาเมจิกมาเลยว่า
เพื่อที่จะตรวจงูเห่าว่าถ้าสมมุติใช้ปากกาเมจิกเหมือนแบบว่าทุกทั้งพรรคจะต้องใช้ปากกาเมจิก
อันเดียวกันอันนี้ อ่าอ่า ค่ะ อันนี้ เขียนชื่อ ว่าโหวตใครเป็นทิก เพื่อที่จะตรวจเงินอืม เป็นทริค เป็นทริค
คุณเอามาเปิดเผยตอนนี้ เขารู้กันใช่ไหมหรือคุณเปิดเผยได้ใช่ไหม เขาก็รู้แล้วสิ
พี่พูดหมดแล้ว

เพราะฉะนั้น คุณพูดอะไรระวังพ่อคุณเดือดร้อนนะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกอ๋ออันนั้นอะมันเป็นการเช็คงูเห่าอีกแบบหนึ่งของ
ซึ่งเป็นความฉลาดของพักเขาในการเช็คว่าพักของเขาเนี่ยมีงูเห่าแตกเสียงกี่คน
หายไปเจ็ดแปดเสียงอยู่นะก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนที่โหวตให้คุณพ่อคุณแม่ที่จริงมันต้องถูกไหมคะ พ่อ
ชนะมาแค่สองคะแนนเองแต่ขนาดเดียวกันเขาบอกว่าวันนี้โหวตนายก งูเห่าจะต้องแสดงตัว
เช่นคุณจะสนับสนุนคุณธนทรขอเลือกคุณธนทร
คุณก็ต้องบอกตัวเองเป็นสอสอเขตจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วคุณคิดดูว่าเจ็ดร้อยกว่าคนจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าจะได้นายก เพราะนี่ยังไม่ได้นี่เลย

นั่นก็คือมีงูเห่าแต่คุณพระดำนี่

สองหัว ว่าแล้วส่งมาขนาดนี้แล้วต้องเอาซะหน่อย บ้าดูซิแซว

ไปเรื่องของเอาเลยไม่รู้อันอื่นเลยเนี่ย

คือต้นตำรับปิ้งย่างไงคือ

คือเขาพ้นโทษออกมาจากเรือนจำเมื่อเดือนมกราปีหกสองนะ
จอมขมังเวศนะครับที่มีวิชาอาคมแก่กล้า

คือเรียกว่านับไม่ถ้วนนะฮะ
วันหนึ่งนี่รับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะฮะทุกวันนี้ก็ยังเยอะใช่ไหมเธอ
จนกระทั่งกลายเป็นข่าวดังถูกตำรวจจับกลุ่มติดคุกถึงสองครั้ง

สาเหตุเนี่ยนะครับก็มาจากไปลงมือย่างศพเด็กเพื่อทำกุมารทอง
นี่นี่นี่ my friend.

จากนั้นนะฮะก็ถูกสารเนี่ยสั่งจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปี
จนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ยไปถูกจับอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจากภรรยาสาวเนี่ยนะฮะ เข้าไปแจ้งความบอกสามีเนี่ย
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่นโฆษณาตามหนังสือต่าง
ตนเองนั้นมีอาคมทำเสน่ห์ให้คนรักคนหลงได้
มีหญิงสาวหลายคนตกเป็นเหยื่อ
กับทางทีมข่าวจอบประเด็นของไทยรัฐออนไลน
ถึงบทเรียนชีวิตที่ผ่านมาบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย
เขาต้องอาศัยบ้านน้องสาวอยู่ย่านดอนเมือง
พร้อมสารภาพกับทางทีมข่าวนะครับว่า
ตนเองนั้นไม่มีพฤติกรรมอวดอุตริโดยสิ้นเชิง
นี่นะฮะดูนี่ฮะแต่ละคนนะฮะ

ก็จะอยู่กับบ้านนะฮะรับตรวจดวงชะตา
ตามวิชาโหราศาสตร์ที่ร่ำเรียนมา
ส่วนราคาค่าครูนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะให้เท่าไหร่

ผมก็ดูเลิกดูยามงานแต่งงานบวช
หรือว่างานมงคลสำคัญต่าง

ทำงานอยู่ในต่างประเทศบินกลับมาเยี่ยมเยี่ยน
ลงกระถามหาเมตตาสาวนิกาลิ้นทองกะว้าว
ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมที่ทำมาส่วน
ติดคุกได้ นี่ นี่ต้นตำรับปิ้งย่าง โอ้ น่ะติดคุกแล้วเณรแอร์เตือน ไม่ไม่แล้วของพี่มีเครื่องรางอะไรไหม สองคนนี้บอกว่าเคยแบบมีลงอะไร โอ้บ่อย เขาเคยลงลิ้นให้ฉันสองคนน่ะ กัน ชัยเป็นคนพาฉันไปลงลิ้น บ่อยผมเจอกันบ่อย มาก คือเขาอยู่เป็นตำหนักหรืออยู่เป็นอา อยู่เป็นบ้าน ตอนนี้

ไปเที่ยวไปบุกบ้านไปถ่ายรายการไป
คือรู้จักกันนานมากแล้ว

อ่าอย่างในแฟนเพจหรือในมูไนท์ที่ก็ยังมีคน

เขาก็ตอบคำถามมาค่อนข้างจะน่าคิดนะเขาบอก
เวลาคนเรามันเล่นศัยศาสตร์หรืออะไรอย่างนี้

คือที่ไหนรู้ไหมในคุกในคุก

ถามว่าจะหนีไปได้ไหมตอนนั้นเขาก็หนีได้นะ

เป็นเป็นคนที่มีตำแหน่งอะไรอย่างนี้เยอะแยะนะ

เขารู้เลยว่าตัวเองจะต้องเข้าไปอยู่ในคุก

ดูสินั่นน่ะเอาเม็ดลำไยไปห้อยคอน่ะ ทำไม
แล้วทำไมเขาแต่งตัวเป็นฤษีเธอเขาแต่งตัวเป็นฤษีทำ
เมื่อกี้ทุกคนก็ใส่เป็นฤษีหมดเลย
คือเมื่อก่อนเขาเป็นเนรเขาบวชเป็นเนรแล้วก็ไม่ศึก อ๋อเขาเรียกว่าเนร
เป็นเนรแต่งชุดเป็นพระเป็นเนรเนี่ยแหละ แล้วก็ไป ย่างเด็กแล้วก็ถูกจับ แล้ว แอร์
จำได้ไหมใส่มงใส่หมวกใส่แว่นตามาออกรายการเราอะตอนนั้นน่ะ เออแล้วก็ แล้วก็เข้า คุกอีก อ๋อเหรอ แล้วก็ เข้าคุกอีกรอบไปลวนลามผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
แล้วก็เนี่ยออกมาเนี่ย ออกมาเป็น ฤ ตอนนี้ นางเพิ่งออกสดๆเลยเหรอ ออกมาได้ประมาณเดือนมกรา
ผมก็คุยไปแล้ว แล้วไม่แล้วนางไปโดนจับเรื่องอะไรอีกรอบ
โดนจับเรื่องเมียเนี่ยไปบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของแบบ เออไปทำเสน่ห์ เหมือนทำเสน่ห์กับ
ผู้หญิงคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มีแฟน อ๋อนางมีเมียเหรอเธอ
เขาเลิกไปแล้ว เขาบอกว่าแฟนเขาหักหลัง ก็เนี่ยแหละ ทำให้คนเยอะขนาดก็ต้อง ทำไมอะ
ก็โดนไปโดนหักหลังจากแฟนอะไรอย่างเงี้ย
มีวิชาทำไมถึงไม่ เสกให้แฟน อย่าหักหลัง ก็ใช่ไง
ดูดวงคุณแม่ไหม เขาดูดวงไหม หรือแค่ลง ไม่เคย
ไม่ เคยคือจริงจริงอะเนรนแอร์น่ะสายตรงตรง ไม่
เขาเนี่ยไม่ใช่สายดูดวงนะเขาเป็นสายทำของเป็นแบบว่าพวกกุมาร
ก็เอากุมารก็กุมารทองอะ กุมารทองเนรนแอร์ถ้าสมมุติจะพูดจริงนะ
เป็นกุมารทองที่มีมูลค่าที่สุดนะ แต่มันไม่มีแล้วไงเมื่อก่อนที่เอาศพเด็กมาย่างเนี่ย
คนสั่งจองหมด นะ แต่ ปัจจุบันเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยนะคือเมื่อก่อนเนี้ย
คนต่างชาติคนจีนคนนี้จะเข้ามาซื้อพวกเนี้ยกุมารทองมาซื้ออะไรเอาไปไว้นะปัจจุบันไม่ละ เอาอะไร
ปัจจุบันนี้ลองไปขโมยกระโหลกหน้าผากไปขโมยศพเด็กนี่เขาไม่แล้วนะ
ปัจจุบันเขาเชิญพวกอาจารย์พวกนี้ ไปที่เมืองจีนเลย ไปทำที่บ้านเขาเลย
แล้วก็ไปเอาศพเด็กของเขาน่ะทำ ไม่ไม่ได้มาเอาออกจากประเทศไทยไปแล้วนะเดี๋ยว ทำอย่างนั้นเลย
ไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะญี่ปุ่นก็เล็งออกกฎหมายห้ามร้านค้าให้ถุงพลาสติก
หวังจะแก้เรื่องของปัญหามลพิษที่เกิดขึ้น
นายโยชิอากิฮาราดะรัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อมของญี่ปุ่น
ก็เปิดเผยเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาบอกว่า
จะมีการกำหนดร่างกฎหมายห้ามร้านค้า
ถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวให้กับลูกค้า

บรรดาขยะจากพลาสติกนั้นสัดส่วนของขยะถุงพลาสติกยังไม่มากนัก
แต่การมีกฎระเบียบนั้นก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์
แสดงให้เห็นถึงความพยายามของทางญี่ปุ่นเองค่ะ

คือร่างเอาไว้กำลังจะออกกฎหมายนี้ออกมานะคะ
นอกจากนั้นนายฮาราดะก็ชี้แจงบอกว่า
แนวความคิดในการร่างกฎหมายดังกล่าวนั้นมาจากนายชินโซอาเบะ

ซึ่งนายอาเบะเองก็ได้ออกแนวคิดมาจากการฟังความเห็นจากประชาชนทั้งหมด
จริงๆทางญี่ปุ่นเองส่วนใหญ่ก็
อย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นคนที่รณรงค์เรื่องนี้มา นานมากพอสมควรแล้วเหมือนกัน มาก
ซึ่งสำนักข่าวเกียวโตก็รายงานบอกว่า

ที่มีการผลิตจำนวนขยะพลาสติกต่อหัวมากที่สุดในโลก อืม อ๋อเหรอ
แต่ว่าญี่ปุ่นเองก็ยังขาดการแก้ปัญหาในเรื่องของการใช้พลาสติกนี้
เหมือนกับประเทศอื่นที่แบบเขาเริ่มทำมาแล้ว
อย่างไรก็ดีค่ะกระทรวงสิ่งแวดล้อมของทางญี่ปุ่นก็คาดว่า
ร้านค้าจะคิดราคาถุงพลาสติกถุงละสิบเยน

ซึ่งระดับดังกล่าวก็น่าจะช่วยควบคุมปริมาณบางคนอาจจะไม่ได้อยากเสียตังค์
สำหรับอันนี้ก็อาจจะเอาถุงผ้าของตัวเองไป
หรือว่าสามารถแบบอุ้มไปได้ก็อุ้มกันไปเองอะไรอย่างนี้

เรียกว่าร้านค้าเองก็ควรจะนำรายได้จากการจำหน่ายถุงพลาสติกเนี่ย

ฉันเคยเห็นแบบว่าเนาะเขาไม่ให้ถุงพลาสติกก็โกรธเขาเนอะ
นี่สงสารข่าวนี้มากเลยเปิดเจอพอดีเลยแบบว่าคุณแม่อุ้มลูกสองขวบผูกคอดับคู่ คุณแม่ใช่ไหม
เพราะว่าผัวเนี่ยไปซื้อบ้านหลังติดกันที่เมียน้อยอยู่
โอ้ จังหวัดอะไรอะ
ฉะเชิงเซา บ้านคุณเลยล่ะ อ๋อเหรอ

อะเราไปอีกหนึ่งข่าวนะฮะเป็นกรณีของบนโลกออนไลน์เนี่ย
มีการแชร์คลิปจากเพจเฟซบุ๊คชื่อดังเนี่ย
ซึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความว่า
ขอนแก่นส่งประกวดรุมยำรุ่นน้องฮะนัด
ตัวตัวสุดท้ายหมาหมู่ ลุมอัดยับ นั่นไงนั่นไง
โพสต์เฟซบุ๊กเยาะเย้ยน้องคนเจ็บนะนอนโรงพยาบาล ไหนคลิป
รอดูกันก่อนทั้งนี้เนี่ยพบว่าเยาวชนหญิงกำลังตบตีกันพี่หนุ่ม
เป็นเยาวชนเป็นเด็กทั้งนั้นเลยลูกเอ้ยตบตีกันถึงขั้นได้รับบาดเจ็บ
เรียกว่าตอนนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากเลยนะฮะจากชาวเน็ตจริง
โดยผู้สื่อข่าวเนี่ยได้โทรศัพท์สอบถามเหตุการณ์กับนางสาว
พัชริยาอายุยี่สิบปีเนี่ยเป็นพี่สาวของเด็กหญิงเอนามสมมุติเนี่ยนะฮะ
เด็กเพิ่งอายุสิบสามน้อง เพิ่ง สิบสาม น้องสาวกำลังเรียนอยู่มสองโอ้เด็กมากเลยนะ เฮ้ย อืมอืม
ช่วงบ่ายของวันที่สามมิถุนายนเนี่ยน้องสาวได้ขอไปดูดนตรีรถแห่
ในงานบวชนาคนะที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
พร้อมกับเพื่อนสี่คนน้องสาวบอกระหว่างที่ยืนเต้นอยู่
ดูขบวนบวชนาคอยู่ก็ยืนเต้นอยู่เนี่ยนะฮะ เออก็เดินเต้นตามดนตรีรถแห่ไป
ก็เจอกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยแล้วก็อ้างว่าน้องเนี่ยน้องสาวตัวเองมาเหยียบเท้า
โถตายแล้ว จากนั้นแค่เหยียบเท้าก็เกิดทะเลาะวิวาทถึง กันแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงอะไร
หลังจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยได้นัดให้มาเคลียร์กันหน้าโรงเรียนนะฮะ
ตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพรเนี่ยประมาณห้าโมงครึ่ง
โดยอ้างว่าจะไม่มีการลุมทำร้ายน้องก็มาตามนัด
แต่เมื่อมาถึงปุ๊บพบว่ากลุ่มดังกล่าวเนี่ยมากันในสิบห้าคน
รุมหนึ่งเลยเหรอ สิบห้าคนจากนั้นก็ลากตัวน้องมาตบมาตีนะฮะ
ก็มีผู้ก่อเหตุประมาณอีกห้าคนเข้ามาช่วยกันรุมทำร้าย
จนร่างกายเด็กเนี่ยบอบช้ำมากเลยคุณ
ก่อนที่จะต้องคิดดูว่าเด็กตีกันถึงขั้นต้องส่งโรงพยาบาล
ต้องส่งโรงพยาบาลชุมแพร ซึ่งขนาดนี้นะฮะ ดูดิ
น้องกำลังรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะฮะปรากฏคุณคิดดูว่าเด็กตี
อายุสิบสามนะพี่หนุ่มนะตีกันจนศีรษะบวม
หัวกระแทกพื้นเนี่ย ใบหน้านี่แบบว่าช้ำไปหมดเลยนะ
มีแผลถลอกปอกเปลือกแล้วก็ ปอกเปลือกปอกเปลือกปอกเปลือกปอกเปลือก
ว่า ตอนเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยดูสิแค่
หรอกคือไม่น่าทำอย่างนี้คือแล้วจะบอกให้จะเสียอนาคตกันนะเด็ก
ทำกันแบบเนี้ย ไม่ได้เลยนะคือแบบไม่รู้เป็น ทั้งกลุ่มเลยด้วยอะ
ไปค่านิยมอะไรแค่แบบว่าไปดูงานบวชไปดูงานบวชแล้วก็มีแบบ
กระบวนแห่เมื่อออกมากองเต้นไปเต้นมาแล้วก็ไปเหยียบ เท้า เหยียบเท้ากันเนี่ยนะ
เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ ถ้าเขาเป็นอะไรน่ะ ถ้าเกิดเขาสมองบวมนี่
แต่จริงอีกเรื่องนะผมจะบอกให้นะผมอะใครเป็นนายก
ผมอยากจะฝากหน่อยไม่รู้ใครคนใดคนหนึ่งที่จะได้เป็นนะ เรื่องนี้ไหม
อยากจะฝากเรื่องกฎหมายเด็กเนี่ยแหละที่แบบว่าเวลาที่แบบว่าเอ่อ
ไปฆ่าเขายิงข่มขืนอายุยังไม่ถึงอายุไม่ถึงเนี่ย
ส่งเข้าแบบสถานพินิษฐ์อย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยออกมาเสร็จแล้ว
ก็ออกมาฆ่าคนอีกออกมาทำนู่นนี่ทำเร็วอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือมันควรจะมีกฎหมายอะไรที่แบบว่าเข้มงวดกว่านี้ต้องเอาให้ให้หนักที่สุดใช่ไหม
เออ ใช่มันไม่กลัวมันคือตอนเด็กมันรู้แล้วไงว่า ถ้างั้นมันไม่กลัวกันเนอะ
ไม่เป็นไรกูทำอย่างนี้ได้เดี๋ยวเข้าฐานพินิษฐ์เดี๋ยวกูก็ออกมาแล้ว
ไม่ได้มีโทษผิดอะไรกูก็ยิงคนได้ฆ่าคนได้ข่มขืนคนได้นั่นน่ะ
แต่ก่อนไปสักนิดนึง นะฮะไปถึงเรื่องโชคเรื่องราบกันบ้าง อะไร เออดี
งวดที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนประสบความสำเร็จกับตัวเลขนะฮะ
ซื้อบางคนก็โอ้ยก็เจ็บปวดอยู่บางคนก็เจ็บช้ำอยู่นะ
กับตัวเลขศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยเล็งแล้วเล็งอีกก็ไม่เห็นตรงเป้าสักที
เขามีทองแสนให้ลุ้นกันยาวทุกงวดนะฮะทั้งต้นเดือนแล้วก็กลางเดือน
ยันปลายปีเลยฮะคุณหนุ่มกัญชัยอ่านสคริปต์ฮะใช่ครับ
ขอบอกนะครับว่าเขาแจกจริง
กันมาสี่งวดแล้วสีหน้าท่าทางของคนที่ได้รับเงินแสน
จากกรุงเทพนะครับ เปลี่ยนรางวัลทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาท เป็นทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท
โอ้โห คุณซี่จากสุโขทัยรับทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทไป
แต่ยังมีอีก ยี่สิบ รางวัลนะครับ เป็นทองคำมูลค่า ห้าพัน บาท
ใครจะเป็นผู้โชคดีไปชมกันเลย
เอาละ ก็ง่ายมากนะเล่นกันอย่างนี้ได้ทุกวันนะคะคุณผู้ชม นะฮะ
โทรออกฟรีไม่มีค่าใช้
จ่ายรุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวดนะฮะกดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือน
ถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะฮะยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากฮะ
กดแล้วก็มาลุ้นกันนะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับกับ
ไม่แน่นะฮะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้รีบไปกดกันเลยนะฮะ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้าสี่เหลี่ยม
โทรออกไม่มีค่าใช้จ่ายลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวด
กดได้หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนไปสิ้นสุดนั่นเลย
ยี่สิบห้าพฤศจิกายนฮะ โอ้ นะครับเอาพักก่อนพักก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้าแม่มาแล้ว ดังพันกรไงเธอเมื่อวานเปิดไง
ไหม your friend นั่นแหละ I wanna.

อยู่ดีก็มีคนหายไปหนึ่งคนยังไงเนี่ย
บอกว่าปวดฉี่แล้ววิ่งไปเข้าห้องน้ำนางมาแล้วนางมาแล้ว
โทรไปหาคุณดังพันกรมาหรือเปล่า
ดูสรุปแล้วเขาจะโหวตกันตอนสองทุ่มครึ่ง คุณ

คุณมดดำเขาต้องไปอัปเดตข่าวให้สักนิดนึงอะไรอย่างนี้
รุปแล้วอะเขาสรุปกันมาแล้วนะฮะสองเปิดไว้

สองทุ่มครึ่งเราจะเริ่มโหวตนายกกัน

ถ้าเป็นแฟชั่นนิสต้าของประเทศไทยเนี่ย
คนนี้แหละคืออันดับต้นของประเทศไทยจริง

เป็นแบบว่าเขาเปลี่ยนหลายชุดเมื่อวานเขาเปลี่ยนหลายชุด
สุดเปิดตัวดีเคดังพันก่อน อวตารยานแม่แม่สั่งเอง
รันเวเทอร์นะฮะก็สร้างความฮือหาไม่น้อยเพราะงานนี้จัดเต็ม
เขาใส่กระโปรงกระโปรงอันใหม่ของกุชชี่แล้วก็เสื้อ
เป็นชาแนลเนี่ยนะโดยเจ้าตัวเนี่ยเปิดถึงเรื่องว่าจริงแล้ว
เนี่ยงานของดังมันไม่ใช่เป็นงานที่แดนซ์จ๋าอยู่แล้วมันคืองาน
ศิลปะ อืม มันคือศิลปะบางคนอาจจะมองว่าทำไมดังเปิดตัว
ใส่กระโปรงเอาจริงแล้วคำว่าดังดังเขาบอกว่าการ
ใส่กระโปรงนี่นี่เห็นไหมคือดังเขาก็ใส่อย่างนี้มา
เพศอะไรเปิดตัวมาเราใส่กระโปรงบางคนก็อาจจะด่านะ
ว่าอีนี่มันใส่กระโปรงทำไมวะแต่คุณยังไม่รู้เลยว่า
ข้างในกระโปรงเนี่ยเรามีอะไร จะเล่าให้ฟังนะ
เพราะฉะนั้นอย่ามองคนที่ภายนอกแฟชั่นนะแฟชั่นมัน
คือสิ่งที่บอกตัวตนของเราเราไม่ต้องไปนั่งแคร์ว่า
คนอื่นจะมาใส่อะไรยังไงอย่างนู้นอย่างนี้คนอื่นบอก
เราแต่งตัวอย่างนี้ทำอย่างนี้มันไม่มีความจำเป็น
ครับ นะเขา ก็บอกว่า ชุดแต่ละชุดของเขาเนี่ยมันสื่อถึงความเป็นเออ เออเออเออ
Unique ความไม่เหมือนใครอย่างนี้นะมันคือลายเซ็นของ
คุณนะแล้วก็มันเป็นลายเซ็นของตัวดังเอง
ไงฉันอยากไปงานเพื่อนจะตายดังอย่าโกรธนะ รู้สาเหตุอะไรคุณแม่ ทำไม
เขาอยากไปงานเพื่อนตายแต่เขามีเหตุผลไม่อยากไป

อ้าวโอเคนะครับเอายังไม่พักนะ
บางทีที่โพลิพัสเขาจ้างเธอมาอ่านข่าวเธอก็ต้องอ่านบ้าง
เขาโพสต์หวานคู่จียอนนะครับเขาบอก
รักแล้วเนี่ยต้องดูแลให้ได้ นี่เขาเปิดตัวเป็นแฟนกันไปแล้ว อืม
นะฮะสำหรับคู่หนุ่มเอลพลิ้วคุณฮั่นอิสริยะ กับซอจียอน
อืมเนี่ยนะครับโอ้เออขั้นไว้ผมตรงนี้ก็หล่อดีนะ เออ อืม
อย่างงี้นะ เริ่มดูผู้ชายหล่อแล้วบางทีกูก็งงงพิธีกรคู่กู
เขาก็จะใช่แล้วแหละจริง ล่าสุดเดี๋ยวเขาไปเที่ยวกันที่เดนมาร์กนะฮะ
โดยหนุ่มฮั่นเนี่ยเขาลงแบบรัวพร้อมกับแคปชั่นฆ่าคนโสดบอกว่า
รักแล้วต้องดูแลให้ได้นี่นะฮะ น่ารักเขาก็เป็นคู่ที่น่ารัก
ส่วนทางฝั่งจียอนเขาก็ลงบอกว่าฉันเนี่ยไม่เคยที่อยากจะหยุดสร้างความทรงจำกับคุณเลย
โอ้ แมวเอ้ยไทยแล้วหวานแหวว อืม คือเขารักกันนะเนอะ
เขาก็ชัดเจนนะไปอีกหนึ่งคนค่ะเรียนน่านั่นต้องบอกว่ากลายเป็นนักร้องหญิงที่รวยที่สุดจากการขายเครื่องสำอางนะคะ
ก็เรียกว่าแบบตอนนี้แบบมันนับไม่ทั่วจริงแต่ทำให้มีแบรนด์ดังหลากหลายแบรนด์ให้เลือกลองใช้กันนะคะ
ล่าสุดฟรอปเองก็ออกมาประกาศบอกว่ารีอันน่านั้นกลายเป็นมหาเศรษฐีที่มีรายได้สูงถึง หกร้อย ล้านเหรียญ
หรือว่าราวๆ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเลยนะคะ ถูกจัดให้อยู่ในหมวดของนักร้องสาวที่รวยที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
มีเงินก้อนนั้นมาเนี่ยขนาดไม่ได้แบบมาจากงานเพลงนะคะไม่ได้มาจากงานเพลงเป็นหลัก
เปิดตัวเมื่อปีสองพันสิบเจ็ดที่ผ่านมานี้เองอะนะคะฟอปก็ยังเผยบอกว่า
แล้วกลายเป็นที่ยอมรับมากที่สุดคนนึงก็ว่าได้เพราะว่าเธอเนี่ยได้สร้างความน่าสนใจของสินค้าก็คือ
เขาออกรองพื้นนะคะสี่สิบเฉดสีอะพี่เพื่อคนทั่วโลกไม่ว่าจะผิวสีไหนก็แล้วแต่คือ
สี่สิบเฉดสีต้องมีสักสักเฉดหนึ่งที่มัน มัน ใช่กับเราอะอ่าในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรกๆสินค้าของน้องเราสาวขายได้ถึงหนึ่งร้อยล้านเหรียญเลยนะ คะ ที่มันเหมาะ กับเรา โอ้โห
หลังจากการเปิดตัวในหลายประเทศเขาไม่ได้เปิดที่เดียวเปิดทีเดียวเยอะมากแล้วก็สร้างรายได้สูงถึงห้าร้อยเจ็ดสิบล้านเหรียญ

ภัณฑ์แบบเครื่องสำอางเหมือนกันมีลิปสติกมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้ของเขาขายอยู่นี้นะคะเขาจะไม่ขายในตามช็อปเขาจะขายออนไลน์เท่านั้นเพราะเขา
มันทำให้เห็นว่าทุกวันนี้เงินมันไปอยู่ในออนไลน

คนที่ออกกำลังกายหนักมากเดี๋ยวกลับมา
กรณีคุณชมพู่ก่อนบ่าย ตั้งคันแล้วนะครับ เพิ่งแต่งงานไปเลย
สามีนี่น้ำตาไหลเลยบอกว่าดีใจนะฮะ
คือทั้งสองคนเนี่ยนะเพิ่งจะควงแขนเกา
กันเข้าสู่ประตูวิวาไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ล่าสุดทำเอาแฟนคลับเฮแล้วนะครับ ท้อง

คุณบอยวัชรพงศ์โดยล่าสุดนะคุณบอยนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ด้วยความเซอร์ไพรส์สุดๆนะฮะบอกว่าห้าเดือนหกปีสองพันสิบเก้าวันนี้ตื่นมาได้ยินเสียงปิดประตูห้อง
จากการออกไปทำงานของภรรยาเหมือนเดิมทุกวัน
แต่สิ่งที่ต่างไปต่างไปจากเดิมเนี่ยคือว่ามีสิ่งนี้วางไว้อยู่ข้างตัวแล้วหยิบขึ้นมาดู

นี่ไงที่เขาตรวจคันที่เขาตรวจ
ที่ไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมคนมีลูกถึงดีใจได้ขนาดนั้น
จนวันนี้เนี่ยเข้าใจทุกอย่างแล้วน้ำตาไหลออกมาโดยที่แบบไม่รู้ตัว
หลายสิ่งหลายอย่างวิ่งเข้ามาในสมองเดินวนไปวนมาด้วยความดีใจอยู่กับห้อง
ตั้งสติได้รีบโทรไปหาภรรยานี่เขาจะเป็นพ่อคนแล้วใช่ไหม
แล้วลูกหน้าตาจะเป็นยังไงจะแข็งแรงไหมจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้วลูกจะคลอดวันไหน หลายอย่างมากจนบรรยายไม่หมด

บอกใจเย็นต้องไปหาหมอก่อน นี่เราเหอใช่ไหม
แต่สิ่งเดียวที่รู้ในวันนี้ก็คือเราต้องพยายามมากกว่าเดิม
เมียทำงานหนักเพื่อครอบครัวเพื่อคนอื่นมามากแล้ว
วันนี้มีอีกหนึ่งชีวิตที่เข้ามาเราต้องทำให้เขากับลูกมีความสุขที่สุด
วันหนึ่งลูกจะได้รู้ว่าพ่อเนี่ยรักลูกมากแค่ไหน

ซึ่งที่ทางหนุ่มบอยเขาโพสต์ข้อความดังกล่าวไปมีเพื่อนในวงการเนี่ยนะฮะ
รวมถึงแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์กันยกใหญ่เลย

เอาข่าวนิววงศกรหรือจูนกัสมาดี

เขาบอกว่านี่พระเอกคนหนึ่งที่แบบว่าเวลาใส่เสื้อผ้าก็จะดูบอบบางเนอะ
แต่ถอดเสื้อทีนี้ไม่ธรรมดาจริงสำหรับนิววงศกรเนี่ย
เมื่อสองรูปล่าสุดของนิวเนี่ยหุ่นดีขึ้นเยอะ
กับการเซลฟี่หน้ากระจกที่นิวบอกว่าถ่ายเองลงเองนะ

กล้ามเหรอเปล่าตีนกานะ
ก็ปรากฏว่าภายในภาพเนี่ยก็มีคนมากดไลค์แล้วก็ชมว่านิวเนี่ยเก่งมาก
ถึงได้มีหุ่นแซ่บซิกแพคแน่นขนาดนี้
แต่ทันใดนั้นน้องนาวซึ่งเขาเป็นแฟนน้องนิวอยู่ใช่ไหมครับ
วันลงแต่รูปถอดเสื้อนะ
ถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าอยู่นั่นแหละ
ก็ไม่รู้ว่านิวเนี่ยยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าเพราะต่อ
ตอบกลับนายว่านี่ยังไม่หมดนะคะ
เขาล้อกันเล่นดูสิเขาแลบลิ้นใส่อยู่

บอกว่ายังไงก็ง้อไว้ก่อนเขาก็จะง้อ

คือไปออกกำลังกายฉันสามวันนางก็หนีแล้ว

นี่เดี๋ยวต่อไปมี ไม่พักแล้วกลับบ้านแล้ว

โอ้ยยเดี๋ยวจะมีฟุตบอล
ไม่เอาละ กลับบ้านดีกว่า ไทยเวียดนาม
พรุ่งนี้กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่วันนี้ไปกันก่อนแองจี้สวัสดีสวัสดี